เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ได้ลงพื้นที่สำรวจไม้จันหอมที่ยืนต้นตาย
เพื่อที่จะนำมาใช้ประกอบในการสร้างพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมระบุนะครับว่าการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ต้องดำเนินการอย่างประนีตสมพระเกียรติ
พร้อมกับปรับพื้นที่เพื่อรองรับการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ว่าจะใช้พื้นที่ สอง ใน สาม ของสนามหลวงนะครับ
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินงานจัดสร้างพระเมรุมาตร
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ว่าในส่วนของการเขียนแบบจำลองแบบพระเมรุมาตร
และอาคารประกอบซึ่งงานส่วนนี้ถือว่า
เตรียมการคืบหน้าไปอย่างต่อเนื่อง
โดยอยู่ระหว่างการรับพระราชวินิจฉัย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่การเตรียมพื้นที่สนามหลวงสำหรับการก่อสร้างพระเมรุมาตร
รัฐบาลได้มีการเตรียมปรับพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้
ที่อยู่ติดกับพระบรมมหาราชวังบางส่วนแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะมีการจัดสรรพื้นที่ในท้องสนามหลวงใหม่
จากพื้นที่รอบสนามหลวงที่มีอยู่ เจ็ดสิบห้า ไร่
และอาจจะต้องใช้พื้นที่สำหรับการสร้างพระเมรุมาตร สี่สิบ ไร่
คิดเป็น สอง ใน สาม ของพื้นที่ทั้งหมด
เพื่อรองรับจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมพิธีได้อย่างเหมาะสม ทิศใต้คือติดกับวังถูกไหมครับทิศใต้คือติดกับวังแล้วก็เกินครึ่งมาอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่านี่ตอบได้ถ้า
สมมุติสองในสาม สองในสามที่จะทำเป็นบริเวณพระเมรุมาตรนะครับ
อีกหนึ่งส่วนเนี่ยจะทำเป็นเต็นท์แล้วก็ เต็นท์ที่จะให้ประชาชนเนี่ยที่มาจากจุดพักที่อื่นเนี่ยมาพักคอยที่นี่
ก่อนที่จะเข้าไป ไปถวายความอาลัยกับ พระ พระบรมศพนะครับ
แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีนิทรรศการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
ก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจไม้จันหอมที่ยืนต้นตายจำนวน สองร้อย ต้น
เพื่อนำมาเป็นส่วนประกอบในการสร้างพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาสำรวจได้แล้วกว่า หนึ่งร้อย ต้นครับ